มากระบี่คุณผู้ชมกระบี่ก็ไม่ต่างกันเลยต้องอบพยพคนเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำจากเทือกเขาพนมเบญจามันไหลลงมาไหลลงมา
เขาต้องอบพยพชาวบ้านกันกลางดึกเลยฮะ นี่ฮะไปมืดมืดแบบนี้แหละครับ
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้น้ำจากเทือกเขาพนมเบนจามันไหลลงคลองใหญ่
ในตะบนทับปริกแล้วก็เข้าสู่ตัวเมืองกระบี่ครับ
น้ำเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ไหลทะลักไปท่วมบ้านในพื้นที่รุ่มใกล้คลองใหญ่
อย่างรวดเร็วเลยมันสูงเท่าไหร่เลยเนี่ย
ระดับน้ำก็สักห้าสิบเซนติเมตรครับหน่วยงานท้องถิ่นและกู้ภัย
ก็ต้องไปช่วยชาวบ้านเนี่ยอพยพออกจากบ้านมาก่อน
เพราะในพื้นที่ชาวบ้านเขาบอกนะตกหนักติดต่อกันหลายวันแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่บางส่วนครับ นอกจากไปพาคนออกจากบ้านแล้วนะ
ก็นำเรือออกตรวจสอบตามบ้านเรือนชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมนี่แหละในตำบลทับปริก
เขตเทศบาลเมืองกระบี่แล้วก็แถววัดถ้ำเสือวิปัสสนา
ที่ตะบนกระบี่น้อยครับพอไปสำรวจดูก็ต้องไปถามแต่ละบ้านไงคุณผู้ชมฮะ
บางบ้านเขาก็ทนไม่ไหว เขาอยากออกจากบ้านละ อ่า
แต่บางบ้านนี่สิยังอยากขออยู่บ้านต่อ
เพราะเขาเชื่อว่าโอ๊ยเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวฝนก็หยุดตกแล้ว
พอฝนหยุดตกเมื่อไหร่เดี๋ยวน้ำมันก็ลดลงไปเองครับ

แล้วก็ถนนหน้าพลับพลาเขตเทศบาลเมืองกระบี่หน่อยคุณผู้ชมฮะ

เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังออกช่วยเหลือคือบ้านนี้คนน่าจะยังอยู่ได้
แต่ทำยังไงต้องขนย้ายข้าวของเนี่ยหนีน้ำกันก่อน
จากการสำรวจพบว่าระดับน้ำเริ่มลดลงเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาละ
เป็นสัญญาณที่ดีครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่น้ำทะเลลงต่ำสุด ค่ะ
และฝนทิ้งช่วงด้วยทำให้น้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาพนมเบญจา
ระบายออกทะเลอย่างรวดเร็วเลย แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังอพยพชาวบ้านที่อยู่ในจุดเสี่ยงออกไปนะครับ
อยู่ที่ปลอดภัยเพราะยังไม่มั่นใจว่าสถานการณ์ฝนมันจะตกลงมาอีกหรือเปล่า
และนี่ภาพที่เราเปิดให้ดูช่วงต้นคุณผู้ชมฮะ ดูสิ ยกของขึ้นที่สูงครับ
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งนะ เอาขึ้นฝ้าเลย โอ้ต้องทำอย่างนี้กันเลยนะ ครับ โอ้โห ค่ะ